อีกวันหนึ่งนะคะที่ทุกคนที่รักคุณแตงโมได้ร่วมกันทำพิธี
แสดงความอาลัยเป็นวันสุดท้ายนะคะ
ก็เป็นวันที่คนที่รักคุณตังโมทุกคนได้ร่วมกันนะคะ
ทำงานนี้ให้ดีที่สุดนะคะเพื่อที่จะเป็นการส่งคุณแตงโมนะคะ
นี่เป็นข้อมูลพิเศษสุดค่ะที่คุณแจ๊กกะรีนได้ไปพูดคุยกับผู้จัดงาน
แล้วเขาก็บอกว่าอนุญาตให้สามารถเปิดเผยได้
การจัดพิธีอาลัยคุณแตงโมนิดาครั้งนี้จะแบ่งทีมงานเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะ
คือฝ่ายคริสตจักร ฝ่ายพี่ก้องปิยะ และฝ่ายพี่เอสุภชัยและคุณอ้ำพัชราภา
ร่วมกันสามส่วนนี้ในงานจะตกแต่งด้วยริ้วผ้าโทนสีขาว
บรรยากาศคล้ายงานรื่นเริงเป็นดั่งสวงสวรรค์
ประดับประดาษด้วยดอกไม้สีขาวเป็นสีที่คุณแตงโมชื่นชอบ
โดยเฉพาะดอกทิวลิปซึ่งมีการสั่งมาจากต่างประเทศเป็นพิเศษนะคะ
แล้วก็จะมีดอกอื่นมาแซมด้วยเพื่อให้เกิดความสดใส
มีคุณหนูนาอิงฟ้าหน้าบุญเป็นคนดูแลเรื่องจัดดอกไม้
และคุณรุ๊ดดูแลเรื่องการจัดริ้วผ้าค่ะ
ผู้จัดงานยังบอกด้วยว่าคนที่จะได้ขึ้นไปกล่าวอาลัยคุณแตงโม
จะมีอยู่สามคนคือคุณเอสุภาชัยคุณออสเชียงใหม่
และคุณอ้วนรีเทิร์นค่ะสามท่านนี้นะคะ
ทำไมต้องเป็นสามท่านนี้เพราะว่าคุณแตงโมเนี่ย
เคยบอกเอาไว้เคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเธอเป็นอะไรไป
ขอให้แม่ทั้งสามท่านนี้ขึ้นเป็นคนที่พูดไว้อะไรให้เธอ

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะคะก็จะมีสามท่าน
คุณเอสุภาชัยคุณออสเชียงใหม่คุณอ้วนรีเทิร์นนะคะ

คุณโมอามีนาคุณคริสซึ่งเป็นแฟนของคุณโบทีเคเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นฝ่ายดูแลเรื่องภาพนิ่ง
ที่จะนำมาตกแต่งภายในงานให้สวยงามมากที่สุดนะคะ
คุณโมอามีนาเนี่ยก็จะรับหน้าที่ในการดูแลแขกที่จะมาร่วมงานด้วยนะคะ
จะมีการร้องเพลงไว้อะไรวันละสองชั่วโมง
ประมาณตอนหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง
ก็จะมีการคัดเลือกเพลงมาร้องมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่คุณตังโมชอบคือเพลงพรุ่งนี้
ซึ่งทราบว่าพี่เออัญชลีนะคะอัญชลีจงคดีจิตจะเป็นคนร้องนะคะ
เพลงรักวิเศษรักอัศจรรย์ขอไปคุณปุ๊กอัญชลีจงคดีกิจนะคะ
รักวิเศษรักอัศจรรย์เป็นเพลงที่คุณแตงโมชอบเวลามาโบสถ์
ก็จะมีศิลปินนักร้องมาร่วมอาลัย
อย่างเช่นคุณบอยพีชเมเกอร์คุณบีพีรพัฒน์โรสสิรินทิพย์คุณปุ๊อัญชลี

และในวันที่สิบสี่คุณไทยเอกพันธ์จะจัดขบวนแห่ศพของคุณแตงโม
จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอย่างยิ่งใหญ่
ส่งร่างของคุณแตงโมทำพิธีชาปนกิจที่คริสตจักรเมโทดิส
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ
นี่คือรายละเอียดที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ขณะที่คุณก้องปิยะซึ่งเราไปได้ บทสัมภาษณ์มา
จะดูแลระบบการจัดงานทั้งหมดบอกว่าตอนนี้นะคะ
การจัดงานสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ทีมงานในครั้งนี้ก็จะทำให้เป็นสวงสวรรค์ที่สวยงามที่สุด
เพื่อส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ค่ะ
พี่ก้องมามามาช่วยงานนิดนึงได้ไหมคะบอกยินดีค่ะ
เพราะว่าเอ่อทางงานนี้เป็นงานใหญ่เหมือนกันนะ
ทางคริสตจักรก็จะมีคนไม่ค่อยคนไม่ค่อยพอก็อยากให้มาร่วมกันช่วยกันนิดนึง
แต่เจ้าภาพของงานทั้งหมดเลยอะเป็นพี่เอพี่อ้ำที่เนรมิตตกแต่งทั้งหมดเนี่ย
ค่ะงานจะใช้ธีมเดียวกับคือสีที่แตงโมชอบคือขาว ชมพูโอโรสนะคะ
โมเป็นเป็นเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะคะ เป็นนักสู้แล้ว
เพราะทุกคนมาด้วยความรักน้องโมหมดเลยอย่างเงี้ยก็พี่คิดว่าทุกคนก็น่าจะต้องทำทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่อะไรเงี้ย
พี่คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะต้องพร้อมหมดนะคะ
ที่เข้า มาร่วมนะคะก็คือ ตอนแรกเลยเนี่ ยนะคะ ทาง เนี่ยค่ะการเตรียม งานใน ช่วงนี้ก็ เรียกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับอืมครับ
สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็ไปตรวจเยี่ยมนะครับคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพที่จะจัดเตรียมพิธีอยู่ในตอนนี้ฮะ
บรรยากาศที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพวันนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่มาจัดเตรียมสถานที่พิธีไว้อาลัยคุณแตงโมกันตั้งแต่เช้านะครับ
มีจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าโถงชั้นหนึ่งและมีการตั้งโต๊ะตรวจรายชื่อผู้ลงทะเบียนมาร่วมงานนะครับ
ส่วนห้องประชุมชั้นสามนะครับตกแต่งสถานที่ด้วยดอกไม้นานาชนิด
แล้วก็มีภาพความทรงจำต่างของคุณแตงโม

มีการจัดเก้าอี้แบบเว้นระยะห่างเอาไว้เป็นจำนวนมาก
ของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะครับ
เพื่อมาอำนวยความสะดวกในวันงานไว้แล้วด้วย
ขณะเดียวกันนะครับนายจรรย์พจนามัธุรสนะครับ
หัวหน้ากลุ่มงานอาชีวะอนามัยสำนักงานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำนักอนามัย
ท่านมาตรวจเยี่ยมสถานที่จัดงานนะครับ
โดยแนะนำการปฏิบัติตัวในวันงาน
และวันงานจะมีการส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอีกครั้ง
รวมทั้งกำชับให้รักษาระยะห่างแล้วก็ตรวจสอบจุดสัมผัสร่วมต่างๆ
ไม่อนุญาตนะครับให้มีการรับประทานอาหารภายในงานนี้
พวกเราก็หวังใจนะครับว่า
ความจริงจะปรากฏในการไว้อาลัยนะฮะ
ให้กับคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายครับ